ได้ไปยื่นหนังสือต่อกกตขอถอนชื่อการเป็นพยาน
ซึ่งอันนี้เราได้จาก
เราทราบจากไลน์ของกรุ๊ปผู้สมัคร
ส่งต่อมาให้เราว่ามีคนไปยื่น

เพราะเนื่องจากว่าไม่ทราบว่าที่มาเมื่อวานนี้
จะมาเรื่องการยุบพรรคตัวเอง
ประเด็นที่สองก็คือเมื่อเช้านี้เนี่ย
ตามที่อยู่ที่ระบุในเอกสารของกรกตนะครับ
เมื่อเช้านี้เจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของ
ที่อยู่ที่ระบุอยู่ในเอกสารกกตเนี่ย
ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ว่า
ไม่ทราบหรือเป็นพยานในเรื่องนี้
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด

ก็เมื่อกี้ผมได้อธิบายเป็นสองประโยคนะผม
สั้นสั้นสั้นสั้นแต่เดี๋ยวถ้าท่านต้องการขยี้ประเด็นไหน
เอาให้ชัดวันนี้ต้องเอาให้จบนะฮะ
ผมแบ่งหน้าที่ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับสมาชิกพรรคว่าที่ผู้สมัครเนี่ยอยู่ที่ท่านสุภเดชอากาศเลิก

จะดำเนินการใดๆต่อไหมคะ
อันนี้เราจะปรึกษาฝ่ายกฎหมายเพื่อ
เราเรื่องไหม ก็มันไม่ใช่หน้าที่ของเราฮะมันขึ้นอยู่กับกกตเขาดูยังไงฮะ ถูกไหมฮะ
มันสะท้อนไหมคะว่าภายในพรรคเองมันมีรอยร้าวหรือมีปัญหาภายในพรรคตรงเนี้ยค่ะ อันนี้อัน

พรรคนี้ไม่มีรอยร้าวอะไรเลยนะครับครับ แต่ตอนนี้มันมีความเห็นแตกออกมาว่ามันมีการมองว่าส่วนหนึ่งก็อยากจะไปรวมกับพลังประชารัฐส่วนหนึ่งก็ยังจุดยืนชัดว่าไม่ไป รวม พรรคนี้มี ตอบกันละกันนะประเด็น

ผมขอตอบดีกว่านะ เอ่อชัด

ท่านพยายามจะถามให้ถามใหม่ถามชัดๆดีกว่าเดี๋ยวไม่ตรงคำถามที่ผมเตรียมมา

อ ชัดเจน

จะไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐไหมคะ

เพราะว่าโทษนะ ท่านรู้ไหมว่าผมนั่งทำอะไรอยู่เนี่ยผมนั่งอ่านหนังสือเนี่ย
ทุกคนเป็นสื่อสารมวลชนและมีความรู้หมดนะฮะ
รุณาไปอ่านแถลงการแต่ละฉบับด้วยนะฮะ
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมก่อนวันเลือกตั้งฮะ นะ
เห็นไหมมาตอนสำคัญไม่จะหมด
วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเนี่ย
คนไปสี่คนไปกี่คน
ก็ถ้าเกิดอันนี้ผมยังประกาศผลการเลือกตั้งก็ยังไม่ประกาศไม่ใช่เหรอ
ผลการเลือกตั้งก็ยังไม่ได้รับรองผลไม่ใช่เหรอ
ถ้าสมมติออกมาสมมุตินะออกมาว่าหกคน
สมมุติเป็นระบบระบบแรกใช่ไหมหกคน
นะจริงๆ หกจุดแปด กว่าใช่ไหมหรือเท่าไหร่
ตอนนี้เอาตัวเท่าไหร่หารเอาผมถามมุมกลับมั่ง
ถ้าเจ็ดหมื่นหนึ่งก็หกจุดแปดแปดอะ

ถ้าไม่ปัดก็หกคน จริง

ปัดมาก็ต้องเป็นหนึ่งครับผมก็ต้องได้เจ็ดนะ
ถ้าจะคิดอย่างนั้น ไม่ว่าหกหรือเจ็ด

เรายืนยันนะว่าเราจะอยู่
ตรงเนี้ยจุดที่เราบอกอยู่นิดเดียวเนี่ย

อบมั่งนะครับ เอ่อท่านท่านตอบนี่ดีหนึ่งอีกทีหนึ่งเขาบอก

นะครับ ตอบข้อที่สองก็คือว่า เรื่องที่บอกว่าสสแต่ละคน
ต้นแล้วว่า ไม่ว่าจะหกเสียงหรือเจ็ดเสียงที่เราจะ
ได้นะครับ เราไปในทางเดียวกันหมด ยืนยันครับ ไม่มีที่จะบอกว่าห้ากับหนึ่งหรือว่าอะไรทั้งหลายไม่มีครับ ทั้งหมดไปทางเดียวกัน